อีกหนึ่งเรื่องนะคะตรวจสอบกันต่อค่ะ
อันนี้เป็นดราม่าบนโลกออนไลน์นะคะเขาถกเถียงกันใหญ่เลย
มีภาพใบสั่งเขียนออกไหมว่า
เป็นการแจ้งข้อหาในการติดกระจกรถของมอเตอร์ไซค์

ชาวเน็ตวิพักษ์วิจารณ์เรื่องนี้เป็นไปได้หรือเปล่าค่ะ
ติดกระจกไม่ถูกต้องตามกฎกระทรวงกำหนด
นี่เป็นข้อหาที่ปรากฏอยู่ในใบสั่ง
ที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะคะ
เป็นภาพใบสั่งจากสพพระประแดงค่ะ
ก็มีภาพใบสั่งนี้มาพร้อมกับภาพรถจักรยานยนต์ที่วงกลมให้เห็นว่า
กระจกมองข้างรถบานเล็กผิดปกติ อะ วงกลมเอาไว้
โดยผู้โพสต์เนี่ยระบุข้อความเขียนว่าร้านขายได้แต่ใครซื้อมาติดโดนจับครับ
ชาวเน็ตแห่แสดงความเห็นกันค่ะ
บางคนก็สงสัยนะคะว่ากระจกข้างรถผิดกฎหมายยังไง
ส่วนหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยที่ตำรวจมาจับผู้ขับขี่ในข้อหาติดกระจกรถ
ขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่ากระจกมองข้างบานเล็ก
อาจทำให้การมองเห็นลดลงควรใช้กระจกที่ได้มาตรฐานจะดีกว่านะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราโทรศัพท์สอบถามไปยังพันตำรวจโทประเม
ปรเมฆตั้งจิตสมาธิสารวัตรจราจรสพพระประแดงค่ะ
เปิดเผยว่ารถจักรยานยนต์คันที่เห็นนี้ผิดกฎหมาย
ตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบสอง
ดับเดียวกันทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาห่างจากแนวกึ่งกลางและหน้ารถเท่ากันทั้งสองข้างในที่ที่ผู้ขับรถเนี่ยมองเห็นภาพการจราจรทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังอย่างชัดเจนค่ะ
มองด้านข้างแล้วก็ด้านหลังไม่ชัดเจนจริง
ตอนที่จับกระจกรถคันนี้ก็ได้พับลงอยู่นะคะ
ไม่ได้อยู่ในสภาพที่เหมือนในรูปภาพ
ซึ่งทางตำรวจก็ปฏิบัติไปตามหน้าที่
ไม่ได้มีเจตนาที่จะกลั่นแกล้งผู้ขับขี่แต่อย่างใดนะคะ
อืมขนาดของกระจกอย่างนี้เหรอคะ?
อืมเขาบอกขนาดกระจก
แล้วก็ถ้าเขาตามกฎกระทรวงเขาบอกว่ามันซ้ายขวามันต้อง balance พอกันพอดี
แต่มุมนี้ไม่ค่อยแน่ใจว่าหัวรถก็เอียงไปด้านนี้ด้วยเหมือนกัน

แต่เหมือนไซส์ปกติกระจกมองข้างรถจักรยานยนต์ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นวงกลมไหม มันน่าจะต้อง แต่รู้สึกว่ามันน่าจะต้องใหญ่กว่านี้อะ หน่อยหนึ่งไหมคะ อืม อืมอืมนิดหนึ่งอันนี้เล็กไปนิดหนึ่ง แต่ตอนนี้ประเด็นเรื่องอย่างเงี้ยออกมาเยอะนะที่ว่า ตำรวจจับก่อนหน้านี้คือตุ๊กตาหน้ารถบรรทุกใช่ ไหม แล้วก็ มาเป็นกระจกคือหลายคนก็มองว่า ขอจับแบบที่มันใหญ่กว่านี้ได้ไหม ค่ะ เออ ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืมอะไรแบบนั้น อืม คุณผู้ชมที่ ขี่รถจักรยานยนต์แล้วมีข้อมูลนะ เรื่องของกระจกมองข้างเนี่ยส่งมาบอกเราได้ ทาง เฟซบุ๊ก ทาง ไลน์ นะคะเออ บอกหน่อย หรือ จริง ๆตกลงมัน ทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ย ใช่ใช่ค่ะ
หน่อยหนึ่งนะคะเอออาออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ